ส่วนเรื่องของกระบวนการสอบสวนขั้นตอนของกฎหมาย
รวมถึงการจะส่งตัวไปฝากขังที่ศาลเราก็ต้องติดตามกัน
แล้วก็โดยเฉพาะทนายตั้มอาจจะมีการเปิดเผย
สิ่งที่จะเอาไปสู้ในชั้นศาลอีกนะครับ
ดังนั้นเดี๋ยวเราติดตามการรายงานสด
อยู่ที่สพกกตูมที่จังหวัดมุกดาหาร

ติดตามได้จากคุณคารินกมุตโยธินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเลยครับ

สำหรับบรรยากาศล่าสุดที่สถานีตำรวจภูทรกกตูม
ล่าสุดนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้ม
ทนายความส่วนตัวของนายชัยพลวิพานะครับ
ได้เดินทางมาพร้อมเอกสารไปพูดคุยกับนายชัยพลนะครับ
แนวทางการต่อสู้คดีในวันพรุ่งนี้นะครับ
ที่จะมีการขออำนาจศาลจังหวัดมุกดาหารฝากขังนะครับ
ซึ่งบรรยากาศตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
ที่สถานีตำรวจภูทรกกตูมนะครับ

รวมถึงครอบครัวและคนใกล้ชิดของนายชัยพลนะครับ
เดินทางมาให้กำลังใจอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งสีหน้าและอารมณ์ของนายชัยพลนะครับ
ก็ไม่มีความเคร่งเครียดหรือวิตกกังวล
พร้อมยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้น
และยังคงยืนยันความบริสุทธิ์ใจของตัวเองนะครับ
ด้านนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มนะครับ
ทนายความส่วนตัวของนายชัยพลนะครับ

แนวทางการต่อสู้คดีที่จะดำเนินการต่อไปนะครับ

หลักฐานและข้อกล่าวหาทั้งหมดนะครับ
ไม่มีความเชื่อมโยงไปถึงตัวนายชัยพลแต่อย่างใดนะครับ
ซึ่งทั้งสามข้อกล่าวหานี้ไม่มีประจักษ์พยาน
เห็นชัดเจนนะครับว่านายชัยพลมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของน้องชมพู่
และนอกจากนี้นะครับยังจะมีรายงานว่า
จะมีการเข้าตรวจค้นที่บ้านของนายชัยพลอีกครั้งในวันนี้นะครับ
แต่ได้รับการยืนยันที่ชัดเจนแล้วนะครับว่า
จะไม่มีการเข้าไปตรวจค้นอีกเพราะได้มีการเข้าไปตรวจค้นแล้วเมื่อวานนี้นะครับ
ส่วนขั้นตอนในวันนี้นะครับจะไม่มีการสอบปากคำเพิ่มเติม
เนื่องจากนายชัยพลนะครับให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
และจะไม่มีการทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับ
ขณะที่ประเด็นที่ทนายความส่วนตัวร้องขอให้ตำรวจสอบปากคำแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ
ด้านนิติวิทยาศาสตร์อีกสองปากนั้น
ทางพนักงานสอบสวนก็รับไว้สอบปากคำคู่ขนานกับพยานหลักฐานที่ตำรวจมีอยู่นะครับ
ด้านพลตำรวจโทยันยงเวทโอสถนะครับ
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสี่เปิดเผยความคืบหน้าทางคดีนี้ว่า
สำหรับในวันนี้นะครับเป็นหน้าที่ของกระบวนการการสอบสวน
ของพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูทรกกตูมนะครับ
ซึ่งจะต้องมีการสอบสวนให้แล้วเสร็จครบทุกประเด็นก่อนนะครับ
เบื้องต้นจากการที่พนักงานสอบสวนพูดคุยกับนายชัยพล
ก็ไม่ได้มีอาการเครียดหรือเรียกร้องขออะไรเป็นพิเศษนะครับ
ส่วนประเด็นเรื่องสำนวนที่มีการคัดค้านการประกันตัวหรือไม่นั้น
คาดว่าพนักงานสอบสวนจะมีการคัดค้านการประกันตัว

ซึ่งทั้งหมดต้องขึ้นอยู่กับดุลยพินิษฐ์ของศาลนะครับ
ว่าจะให้การประกันตัวนายชัยพลในวันพรุ่งนี้หรือไม่ครับ
สำหรับในวันนี้นะครับเนื่องจากเป็นวันหยุดราชการนะครับ
จึงต้องนำตัวนายชายพลไปฝากขังที่ศาลจังหวัดมุกดาหาร

สำหรับในวันนี้นะครับที่ตอนแรกตำรวจปทศนะครับ
จะลงพื้นที่บริเวณที่ก่อสร้างพญานาคหน้าบ้านของนายชัยพลนะครับ
ในวันนี้ต้องขอเลื่อนเป็นวันพรุ่งนี้ในช่วงเวลา สิบสามนาฬิกานะครับ
และวันพรุ่งนี้ต้องจับตาดูนะครับว่าสิ่งที่แม่ของน้องชมพู่คือนางสาวิตรี
คัดค้านขอให้ไม่มีการประกันตัวนายชายพล
กับสิ่งที่ทนายความส่วนตัวจะขอยื่นประกันตัวนายชายพล
ต้องจับตาดูครับว่าพรุ่งนี้ผลจะออกมาเป็นอย่างไรครับ
นี่เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับที่สถานีตำรวจภูธรกกตูมครับ